สนับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาสนุกสนานเฮฮากันต่อนะครับในช่วงนี้
แต่อยากจะย้ำก่อนแล้วกันวันนี้เราพิเศษสุด
เสื้อตลอดข่าวเช้านี้สองช่องทาง
แล้วก็ส่งรูปคุณผู้ชมมาเป็นคอมเมนต์ใต้โพสต์กติกาเอาไว้

ทางไลน์ค่ะคุณผู้ชมไลน์ไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมส่งมาบอกรักคุณแม่พร้อมติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์มาด้วย
วันนี้แจกทั้งหมดสิบตัวเลยจ้า
จัดไปรวมแล้วสองช่องทางสิบตัวนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมครับยังอบอวนไปด้วยความรักที่มีต่อคุณแม่ในวันแม่แห่งชาติ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้นเขาจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ

ก็คือสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ
สีสันจัดเต็มแบบนี้นี่จิ้งโจ้ก็มี
จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้โอ้โหแล้วดูดิครับแหมเยอะแยะมากมาย

สันเขาพามาเพราะว่ามีกิจกรรมแบบนี้ครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงของวันหยุดยาว
เนื่องในวันแม่แห่งชาติวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้

ส่วนที่คืบคานอยู่เมื่อสักครู่คือเต่า

นี่เห็นไหมบอกแล้วบรรยากาศคึกคัก

อย่างที่บอกนะสวนสัตว์มันคู่กับเด็กจริง
แล้วที่มาที่นี่นะครับอุบลราชธานีเนี่ย
สวนสัตว์ที่นี่เขาก็จัดกิจกรรมเอาไว้เยอะแยะมากมายนะครับ
ไว้ต้อนรับคุณลูกแล้วก็คุณแม่

แล้วก็ได้รับต้นมะลิกันไปด้วย

ส่วนใครที่อยู่ภาคใต้ไปกระบี่กันเลยคุณผู้ชม
ร้านนี้แม่ค้าเขาใจดีมากเพราะว่าแม่ยุพินบอกว่า
เปิดให้กินฟรีไปเลยวันแม่แบบนี้

ปั้มมากเตรียมจัดอาหารไว้รอเพียบ

ร้านที่เราพูดถึงนี่ก็คือร้านแม่ยุพินนั่นเองนะคะ
เป็นร้านขายข้าวแกงชื่อดังในเมืองกระบี
ตั้งอยู่ที่ถนนพิสารพบตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบีค่ะ
ป้ายุพินเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ตัวเองกับครอบครัวก็เปิดร้านขายมาสิบสี่ปีแล้ว
พอถึงวันแม่แต่ละปีก็เลยอยากทำกิจกรรมดีเพื่อสังคม
ก็คือมีการจัดเลี้ยงอาหารฟรีให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ
นี่ไม่ได้จัดปีแรกนะเพราะว่าจัดต่อเนื่องมาสิบเอ็ด

ปีแล้วเหรอ ใช่คือความตั้งใจหลักคุณแม่บอกว่า
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาฏในราชการที่เก้า
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะคุณแม่ยุพินบอกว่าเห็นลูกค้าที่มาใช้บริการ
มาทานฟรีแบบนี้คุณแม่มีความสุขมาก พาลูกพาหลานมากันเป็น ครอบครัวมากินกันแล้วแบบ อิ่มอร่อยด้วยนะคะปีนี้ทางร้านก็เตรียมกับข้าวไว้ให้เลือกสี่สิบอย่าง ครับ ใช่สิเออ สี่

ยังไม่หมดมีขนมหวานแล้วก็น้ำผลไม้ไว้บริการให้อีกด้วย

แล้วก็จะเปิดให้บริการแบบบุฟเฟ่เลย
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเปิดไปแล้วนะคะ
ใครอยู่กระบี่วันนี้ไปเลย

เป็นคนใต้คนใต้พาคุณแม่ไปกินข้าวฟรี
ต้องอย่างนี้อย่างนี้ที่จังหวัด

รอยจังหู รอยจังหู

กันหน่อยสีสันงานบวช

เหล่าบรรดานางฟ้านางสวรรค์

งานบวชนาคเนี่ยเขาจะเดินขึ้นหน้าสองเก้า

หนึ่งเมื่อไหร่จะถึงโบสถ์
ก็ค่อยไปค่อยไปคนเยอะ
งานมันจะได้แบบว่ายาวยืดหน่อย
แล้วก็สีสันที่จะพาไปดูที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

โอ้โหแม่จ๋า

แม่ผมอยากจะเห็นบรรยากาศแบบนี้

นี่คือบรรยากาศแห่นาคที่สาราการประเรียน
วัดสิริรัตนวนารามตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดน

ก็มีคุณสุพรรณพรธาดาวิทย์
เจ้าของบริษัททองขาวจำกัดและลูกชายเนี่ย

จัดงานบวชให้แก่พนักงานบริษัทจำนวนสิบแปดรูปครับ

ใช่แล้วมีเหตุผลนะทำไมต้องทำแบบนี้
เขาเล่าว่าสาเหตุที่จัดงานบวชนี้ขึ้นนะ

ลูกชายก็พาไปตระเวนแก้กรรมรักษาจนหายขาด
ร่างกายแข็งแรงก็เลยเกิดไอเดียจัดพิธีปวดบวช
แบบนี้ขึ้นมาแบบฟรีเลย จัดื ให้เลย อ ม
แล้วนอกจากนี้ทางเจ้าภาพยังได้เชิญนักร้องสาวเสียงดี

เจ้าของผลงานเพลงเห็นใจสาลิกาเมรีขี้เมา

นครโคราชนี่เพลงพวกนี้เคยได้ฟังกันบ้างไหมล่ะ

แล้วก็เป็นเพลงลำวงมากมายนะครับคนมาร่วมงานก็เยอะ
มาเจอกับการโปรยทานแจกทานแบบนี้ครับ
แล้วเขายังแจกอย่างอื่นอีกนะ อีกเพียบเลย
มีพระหลวงพ่อทบแห่งวัดพุทธบาทชนแดนพระเกจิดังของจังหวัดเพชรบูรณ์
เมตตามหานิยมกว่าห้าร้อยองค์แจกให้ฟรีไปเลย
แบบนี้คนก็มาต่อคิวรับน้องใบตอง งานบุญแท้
นี่แหละครับแล้วก็มีเงินทองอีกมากมายเขาบอกว่ามีแจกให้ไม่อั้นเลยนะ
เยอะจริงเอ้าทางรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์ของเรานะครับ
ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ สาธุค่ะ โห
แม่หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวตอนแรกแม่ก็ว่าเหนื่อย
พอโปรยทานแม่นี่หัวเข่าดีขึ้นเลยทันที
โอ้โหงานนี้นะผมว่ากลับไปมีปวดเนื้อปวดตัว
เอวเล็กน้อยไม่เป็นไรก็งานบุญมาด้วยใจกันทั้งนั้นเลย
โมทนาสาธุกันด้วยนะคะได้เวลาของการกินแล้วคุณชนะ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปตลอดกินทั่วถิ่นแดนไทยกันเลยทีเดียว
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่

เป็นอาหารระดับพรีเมียมเลยนะครับเออเดี๋ยวจะพาไปทานกันหน่อยแถวนั้นเนี่ยโอ้โห

จะปักมงปักหมุดไหม เดี๋ยวดู นี่จัดไปเลย ขึ้นมาแล้วนนทบุรี ไปเลย ที่ไหนอะคุณ อ๋อ
ใกล้ใกล้แต่ว่าอยู่ตรงไหนของนนทบุรี
เดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงของ ตลอด กิน ตลอดกินสนับสนุนโดย
เช่นเดิมทุกสัปดาห์เลยครับที่รถคู่ใจของผม
จะพาผมไปตลอดกินทั่วถิ่นแดนไทย
แต่วันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลมากครับ
ผมจะพาไปย่านราชพฤกษ์ถนนตัดใหม่
ร้านที่ผมจะพาไปลิ้มรสในวันนี้
ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นพรีเมียม
โดนใจทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวครับ

ก็นี่มันช่วงของการตลอดกินครับคุณผู้ชมครับ
มาที่ร้านนี้มากินกันให้อิ่มนำสำราญ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นตำรับพรีเมียมเลยนะจะบอกให้
วันนี้ผมนัดกับทางผู้จัดการเขาเอาไว้
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงที่มาที่ไปของร้าน
รวมไปถึงตัวอาหารด้วยว่าวันนี้
อาหารเมนูเด็ดของร้านนี้คืออะไรครับ
สวัสดีค่ะพี่วันครับสวัสดีค่ะคุณชมครับ
นั่งด้วยกันก่อนเลยครับ ขอบคุณค่ะ

ปล่อยให้อาหารพูดคุยกับคุณลูกค้า
จริงแล้วลูกค้าของเราทานอาหารของเราใช่ไหมคะ ครับ
เช่นโอโทโร่ทานเข้าไปปุ๊บ เข้าปากปั๊บ อืม

มันละลายในปาก ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนกับเป็นการบ่งบอกคุณลักษณะของมัน

มันของเราแตกต่างจากร้านอื่นยังไงครับ
คือเราสั่งตรงจากญี่ปุ่นมาเลย
เรายกทองหล่อหรือสุขุมวิทย์มาที่นนทบุรีเลย
เพื่อที่จะให้คนนนทบุรีได้ทานอาหารที่อร่อยสดใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเดินเข้ามาอย่างแรกที่จะเห็นเลยนะ
เชฟโอ้โหเรียงลายกันตั้งหลายคนอะ

คุณผู้ชมจะสั่งอะไรได้ทานสิ่งนั้น
เชฟที่เขามีฝีมือในด้านนั้นโดยเฉพาะ

ธรรมดาเราก็ทำกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เราจะมี big cleaning ทุกๆเดือนค่ะ
ไปดูกันเลยครับว่าเมนูในวันนี้มีอะไรบ้าง

เราจะมีน้ำซอสสูตรพิเศษของทางโทระเลย

มีทั้งหมด สิบสาม ชนิดนะคะครับ
หลักเลยจะมีโอโทโลนะคะมีชูโทโล
แล้วก็มีอากามิมีปู ฮอกไกโดอ๋อ
ตัวนี้เป็นคันปาจิเป็นปลาหนุ่มปลาตัวเล็กกว่า

ส่วนนี้ฮามาจิจะนุ่ม วาซาบิของเราจะไม่ฉุนนะคะ ครับ
ของเราเป็นวาซาบิสด ที่มันจะเป็นต้นแล้วเราก็ขูด ออกมาอืม อืม
ทานแล้วเนี่ยมันจะให้ความพิเศษตรงที่ว่าสด หอม ไม่ฉุนค่ะ
ฉุนมากจนเกินไปหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว
สูตรโบราณค่ะเราใช้หัวปลาแซลมอนสดเนี่ยที่ไม่แช่แข็งไม่แช่ฟิตไปนึ่ง
นี่ทานคู่กับข้าวสวยญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
นี่คือปูธนบะถูกไหม ใช่ค่ะ

ปั้นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนไทยชอบนะ
ตัวนี้คือโอโทโร่ที่เราบอกว่าเป็นเนื้อที่ดีที่สุดของตัวปลาทูน่า

อันนั้นเป็นหอยเม่นค่ะ เป็นอูนิค่ะ ตับห่าน ตับ
หรือว่าโฟกา คุยเยอะเจ็บคอ ใช่ค่ะ เอาล่ะกินดีกว่า
ได้เวลาอิ่มน้ำสำราญกันแล้ว
บอกเลยนะครับว่าแต่ละเมนูนั้นโดนจิตโดนใจอย่างมาก
แต่ที่ผมชอบจริงนะแน่นอนปูทาราบะมันไม่ได้หาทานง่าย
ใช่ค่ะ แล้วก็รสชาติอร่อยแบบนี้ราคาเนี่ยก็สมเหตุสมผล
ไม่ได้แพงมากจนเกินไปเหมาะสมกับวัตถุดิบที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี

เชื่อเถอะคุณผู้ชมถ้ามาทานรับรองว่ามันคุ้มแน่นะครับ

ช่วยบอกหน่อยแล้วกันว่าร้านของเราจุดสังเกตมันเป็นยังไงเอ่ย
จุดสังเกตเราง่ายๆค่ะ มาวงเวียนพระรามห้านะคะ ครับ
แล้วก็ตรงมาเลยค่ะ อยู่ข้างๆหมู่บ้านธนาสิริค่ะ
โทรมาสอบถามได้ไหมฮะ ค่ะได้ค่ะ
เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สอง หก ห้า ห้า สอง ค่ะ
เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณพี่วันด้วยนะครับ
ครับพี่วันครับที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกิน
ในรายการตลอดข่าวสัปดาห์มาในวันนี้
อร่อยอิ่มน้ำสำราญทุกอย่างจริงๆอร่อยมากเลยนะครับพี่วันครับ
และติดตามกันให้ได้นะครับในทุกสัปดาห์
กับการไปตลอดกินทั่วถิ่นไทย

โอ้โห ของฝาก
ไม่มี กินหมดแล้ว
เรียบร้อยของอร่อยไงจะเหลือไว้ทำไม

แต่อร่อยจริงอยู่แถวราชพฤกษ์นะคุณผู้ชมนะ

ผมว่าควรจะรีบออกจากบ้านแล้วก็ไปทานร้านนี้เลย
ถูกต้องนะคะเพราะว่าเหมือนยกแบบประเทศญี่ปุ่น
มาไว้ที่นี่เลยนนทบุรีเท่านั้นเองใกล้ด้วยนะคะ
แล้วก็อร่อยสดสะอาดจริง
คุณชนะคอนเฟิร์มจากพุงที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยขยาย

เดี๋ยวให้คุณชนะไปพักกินน้ำก่อนดีกว่า
ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ
สาวน้อยเสียงใสนะคะ
เจ้าของยอดวิวสามล้านวิว

ไม่ธรรมดาเลยคุณน้องใบพลูค่ะการันตีมาเลย
สาวน้อยคนนี้เนี่ยเขามีดีที่เสียงร้องแล้วก็ความน่ารักด้วยนะจ๊ะ

ตลอดข่าว